คดีที่ ญาติเขาขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตายนะฮะเพราะว่ามีชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองเมืองเลยเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าไป ยิงเขาแล้วก็ทำร้ายเขาจนเขาเสียชีวิต นะฮะช่วงที่ถูกทำร้ายถูกยิงไปแล้วเนี่ย ค่ะ
โอ้โหตอนไปโรงพยาบาลกุญแจมือยังใส่อยู่เลย นะครับคุณป้าของผู้ตายก็พยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรมอยู่นะครับ ใช่
คุณป้าชื่อนางหนูนีชุมแวงวาปีนะครับเป็นป้าของเหยื่อกระสุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเมืองเลย
พร้อมกับญาติสามคนวันนี้ไปพบ พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสารีกิจภูมิกับการสภ.เมืองเลย
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดี ในการเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่
ชุดที่เข้าไปที่เหลืออีกห้าคนมีเจ็ดคนนะฮะสองคนมอบตัวแล้วก็ได้ประกันตัวไปแล้ว
อีกห้าคนยังรอการแจ้งข้อหาอยู่ หลังสอบปากคำ พันตำรวจเอกวัญชัย
รณชาติชัยรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยพร้อมกับทางภูมิกับด้วย
ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุนะครับไปตรวจสอบหาร่องรอยกระสุน
และวิถีกระสุนรวมทั้งหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก็ไปตรวจตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนถึงหลังผู้ตายถูกยิงล้มลง
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบเมตร
แล้วนอนจมกองเลือดแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เพื่อเอาไปประกอบสำนวนคดีก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งให้อายการเพื่อส่งฟ้องศาลต่อไป
นางหนูนี่ยอมรับว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้ต้องหาสองคนที่ได้ประกันตัว
มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือทั้งที่เป็นคนทำผิด
ส่วนที่ตำรวจ เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนั้น
ก็เพื่อรวบรวมหลักฐานไปแจ้งข้อกล่าวหากับชุดของฝ่ายปกครองอีกห้าคน
ทำให้ตอนนี้รู้สึกดีใจขึ้นที่ตำรวจมาให้ความเป็นธรรม
ใจค่ะเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าการ
ทำงานของ เจ้าหน้าที่น่ะ จะคืบหน้าไปสู่กระบวนการนี้อย่างไรคะ ที่วันนี้มีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
เพื่อหาร่องรอยการต่อสู้แล้ววิถีกระสุนเนี่ยนะครับ คาดหวังว่ายังไงบ้างครับป้า ก็เราก็มั่นใจค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่น่ะ จะได้รู้

นอกจากนั้นนะคะทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบรอบ
เหตุการณ์ตอนที่นายเมธารัฐถูกจับแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
ย้ายออกไปจากห้องเช่าแล้วนะคะ
ย้ายออกไปมาหลายวันก่อนเขาบอกว่ากลัวเรื่องลี้ลับ
กลัวว่านายเมธาระจะมาหลอกก็เลยถึงขั้นต้องย้ายออกอะค่ะ
ทีมข่าวก็คุยกับเพื่อนข้างห้องที่ยังอยู่ที่ยังไม่ย้ายนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกลางดึกวันก่อนอะ
นายเมธารัฐมาหา มาหาที่ห้อง
แค่แบบมายิ้มให้ไม่ได้พูดอะไร อ่า
เขาก็เลยบอกไปว่าอย่ามาอย่ามาทำให้กลัวเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ห้องนี้ต่อไปไม่ได้
พอบอกแบบนั้นนายเมธารักษ์ก็หายไปเลยนะคะ หอมมาครั้งที่หนึ่ง ประตูก็ปิดแล้วนะแล้วลมมันเข้าได้ยังไงกลิ่นมาจากไหนครั้งที่สอง ได้กลิ่นหอมอีก แล้วพอสักพักเห็นนั่งพี่นั่งอยู่ข้างๆปะ
แต่ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อ แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าพี่ อย่ามาทำให้กลัวนะ
ถ้ากลัวก็จะอยู่ที่นี่ไม่ได้
สักพักพี่ก็ยิ้มแล้วก็ไม่มีเลย
น่าสงสารเหมือนกันนะสงสารพี่เขา

ทำงานเวลามากินข้าวนะคะก็ทำงานอยู่กับลูกคนเล็กเขา
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะญาติของนายเมธารัฐบอกว่า
ก็ยังคงเดินหน้าในการร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่าจะมีการแห่ลงศพของนายเมธารัฐ

เก็บศพไว้ก่อนจนกว่าที่จะมีความคืบหน้าเรื่องของคดีความ